เครดิตยูเนียนคลองจันทร์นะครับผู้ต้องหาในคดีนั้น
รับทราบข้อกล่าวหาขณะที่พนักงานอายการนั้น
เตรียมที่จะมีการประชุมเพื่อที่จะขอหมายค้นวัดพระธรรมกายเป็นครั้งที่สองครับ
เริ่มต้นดูกันที่เรื่องราวเกี่ยวข้องกันกับวัดพระธรรมกายก่อนนะครับคุณผู้ชม
ผู้ต้องหาในความผิดสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและรับของโจร
กรณีที่มีการรับเช็คเงินสดของนายสุประชัยศรีสุภอักษร ผู้ต้องหายักยอกทรัพย์สหกรณ์
หลายฝ่ายต่างตั้งข้อสังเกตนะครับว่าจะมีการเข้าค้นวัดพระธรรมกายรอบสองหรือไม่
ตอนนี้มีความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้นายขจรศักดิ์พุทธานุภาพ
อัยการพิเศษฝ่ายการสอบสวนสามระบุว่า เวลานี้ยังไม่มีการเรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวน
กรณีขอสารออกหมายค้นวัดพระธรรมกายเป็นรอบที่สองแต่หากต้องพิจารณาขอหมายค้น
จะต้องมีการประชุมชุดพนักงานสอบสวนร่วมกันก่อนและเห็นว่าการขอหมายค้นครั้งต่อไป
น่าจะใช้ระยะเวลา สอง วัน เพื่อที่จะเตรียมสถานที่โดยเฉพาะเรื่องสิทธิ์ของวัดพระธรรมกาย
ที่จะเข้าไปปฏิบัติธรรมให้ดำเนินการตามหมายค้นสามารถที่จะกระทำได้นะครับ
ไม่เจอกับรอบที่แล้ว ไม่เจอกับสิ่งที่เกิดขึ้นคล้ายๆกันกับรอบที่ผ่านมานั่นเอง
คราวนี้มาดูเรื่องของคดีการยักยอกทรัพย์กันบ้างครับ คดีการยักยอกทรัพย์ของ
สุภาชัยที่มีบุคคลอื่นเกี่ยวข้องอีกหลายรายพันตำรวจโทบรรทูลฉิมกรา
ผู้บัญชาการสำนักคดีอาญาพิเศษสามบอกว่า
ผู้ต้องหาที่เหลือต่างทยอยเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
ทุกคนถูกตั้งข้อหาฐานยักยอกทรัพย์สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
และนอกจากนี้อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับในฝั่งของพระพุทธอิสระกันบ้าง
นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรทนายความของหลวงปู่พุทธอิสระ
เดินทางเข้ายื่นอธิกรตามกฎนิคหกรรม
ซึ่งเป็นหนังสือให้ดำเนินอธิกรแก่พระเทพยานมหามุนี
หรือพระธรรมชโยต่อพระมงคลกิจจารักษ์คณะอำเภอคลองหลวง
โดยบอกว่าขอให้ลงโทษพระเทพยานมหามุนีอย่างใดอย่างหนึ่ง
ฐานล่วงละเมิดพระสังคาธิการและจริยาพระอุปชากรณีร้ายแรงเป็นอาจิน
ตามกฎหมายมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสี่ ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ
และกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ สิบเจ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระอุปัชฌาย์ครับ